ไปเอารูปประชาชนคนอื่น แล้วก็ออกปฏิบัติการคุกคามประชาชน
คนที่สามบางคนที่สามเป็น
ประเด็นที่จะรุนแรงเกินไปก็จะมีภารกิจว่ามีการ report ให้ report คนนั้น report คนนี้
การที่พูดใส่กันไปกันมาไม่เกิดประโยชน์ในสภาหรอกสภาเป็นการหาทางออก
คุณผู้ชมค่ะการซักฟอกรัฐบาลการอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อวานเนี่ยเป็นวันที่สอง
กลางวันระหว่างวันดูเหมือนว่าจะราบรื่น
พีคมันอยู่สักประมาณเกือบสามทุ่ม
คุณวิโรธลักษณะอดีศรอดีต
สมาชิกพักอนาคตใหม่สสพักอนาคตใหม่
เมื่อวานนี้เป็นคนลุกขึ้นอภิปรายดุเด็ดเผ็ดมันมาก
จนกลายเป็นแฮชแท็กรู้ทันไอโอเมื่อวานนี้ค่ะ
ลักษณะที่ท่านอภิปรายเนี่ยคือเหมือนแฉ
คนนี้น่าจับตามากเพราะดุเด็ดเผ็ดมันจริง

เมื่อวานนี้หลายคนอาจจะไม่ได้ดูนอนแล้ว
คุณวิโรธลักษณะอดีศรสสบัญชีรายชื่ออดีตพักอนาคตใหม่
ก็มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ยึดโยงใส่ร้ายพักการเมืองและฝ่ายตรงข้าม
คุกคามสิทธิมนุษยชนทำให้สังคมแตกแยก
มีขบวนการผลิตเนื้อหาโจมตีคอยเสี่ยมคอยด้อยฆ่า

ทีนี้ไม่ได้พูดลอยนะคะเมื่อวานนี้มีการโชว์เอกสาร
ซึ่งถือว่าเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ
ให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไปเอารูปประชาชนคนอื่น มาใช้เป็นรูปตัวเอง แล้วก็ออกปฏิบัติการคุกคามประชาชน ประชาชนเรียกภารกิจแบบนี้พ้องกับภารกิ
และผมจะลากขบวนการนี้มาแฉกลางสภา
ที่ชั่วร้ายเพจนี้เนี่ยเว็บนี้เนี่ย
นั้นได้รับสนับสนุนงบประมาณจากกอรมน.
ตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้า
ผมหามันจนเจอแล้ว ว่าใครอยู่เบื้องหลังเว็บไซต์นี้
นั่นก็คือกอรมนและกอรมนขึ้นอยู่กับใคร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
เขาเล่าเป็นฉากเลยนะคะทหารนายนี้
คุณผู้ชมอยากให้ดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
การรายงานผลเป็นอย่างไร

ผมจะเล่าให้ประธานฟังหลังจากดูคลิปคลิปนี้ครับ

ตอนนี้ทำเกี่ยวกับอะไร
การรายงานผลเป็นอย่างไร
ในรายละเอียดที่เป็นขั้นเป็นตอนผม

ดาวดวงใหม่ของสะพานนะคะดุเด็ดมาก
เมื่อวานนี้คุณวิโรธบอกว่าขอให้ประชาชนร่วมกันทลายขบวนการดังกล่าว
ทีนี้ระหว่างการอภิปรายอยู่ประธานสภา
ก็พยายามกล่าวเตือนเป็นระยะบอกว่า
ถ้าเกิดว่ามีการพูดว่านายกรัฐมนตรีอยู่เบื้องหลังปฏิบัติการ ไอ โอ เนี่ย
ลักษณะแบบนี้มันเป็นการกล่าวหาไม่ใช่เป็นการอภิปราย
ไม่ไว้วางใจแบบธรรมดานะคะ
ทีนี้ยังไม่ทันที่คุณวิโรธจะอภิปรายจบค่ะคุณคะ
ถามว่านายกคุณประยุทธ์ฟังต่อจบไหม
ไม่จบค่ะสักประมาณห้าทุ่มสิบเอ็ดนาที
ลุกขึ้นไปจากที่ประชุมของสภาผู้แทนราษฎรเลยค่ะ
ไปเลยนะคะทยอยออกจากห้องประชุม

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเดินออกจากที่ประชุมก่อน

แล้วก็เจ้าหน้าที่ต่างมาเก็บเอกสารกระเป๋าเดินทาง
กระเป๋าบริเวณที่นั่งของนายกรัฐมนตรีออกไปจากห้องประชุมด้วย
ไม่มีใครอยู่ฟังจนจบค่ะ
ทีนี้นักข่าวไปดักเลยดักพลเอกประยุทธ์จันโอชานะคะ

ทีนี้ถามว่าเป็นไงบ้างท่านวันนี้อาการเป็นไง
ท่านบอกว่าเออก็อย่าเอาชนะกันเลย

ทุกอย่างให้ดูข้อเท็จจริงแล้วยิ้มอ่อนๆพร้อมกับเดินทางจากไปค่ะ
นี่ไม่ใช่การเอาชนะอะไรกันทั้งสิ้นนี่เป็นกระบวนการทางรัฐสภานะคะ
ซึ่งก็ภายใต้การปกครองประชาธิปไตยที่มีการถ่วงดุลกันระหว่างอำนาจสามฝ่าย
ฝ่ายบริหารตุลาการและนิติบัญญัตินะคะ
วันนี้เราดูอีกสักหนึ่งวันแล้วกันว่าจะดุเดือดหรือว่าอะไรยังไงต่อเนี่ยนะคะ